ไปดูงานบวชนาคแห่นาคงานนี้สนุกสนานคึกคักมาก
มากันทั้งป่าเลยทั้งม้าทั้งควาย
เงาะป่าซาไก่ก็มา
ไม่รู้ไปบวชในป่าหรือยังไงกันเอาไปดูกันหน่อยค่ะ
ควายสำราญแล้วเสร็จการงาน เบิกบานร้องเพลงรำวง
นี่เดี๋ยว

เอาลองเต้นอีกที นี่นี่ มันเป็นโรคติดต่อ

นี่คือบรรยากาศงานบวชแห่นาคสุดแปลก
แล้วก็สร้างสีสันมากเลย
เป็นของลูกชายนายอาทิตย์และนางกฎชกร

ตำบลบางแถมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม

เงาะป่าซาไก่นะ เงาะโรงเรียนนี่น่าจะมีให้ทานอยู่แล้วนะคะ
คือมาแห่กันมาหมดเลยคุณไม่รู้ยกป่ากันมาเลยหรือเปล่า

โดยให้นาคนั่งบนหลังม้าแบบที่เราเห็นกันไปนะคะ
แล้วก็แห่ขบวนไปตามเส้นทางถนนสาธารณะของหมู่บ้าน

นี่นาคอยู่นี่อยู่บนหลังม้าแบบนี้นะคะ
มุ่งหน้าเข้าสู่วัดบางแถม
โดยมีหน้าขึ้นนั่งม้าแห่ที่ถูกแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสวยงามแบบนี้นะคะ
แล้วก็ม้าเนี่ยจะเต้นเหยาะไปตามจังหวะเพลงด้วยคุณเห็นไหม
นี่แหละแล้วก็จะมีแตรวงเล่นดนตรีประกอบกันอย่างสนุกสนานเลย
ส่วนนางรำหน้าหน้าก็ยักย้ายกันไปสายสะโพกไม่หยุดเลยนะคะ
อกจากนี้ยังมีไฮไลท์ของงานก็คือญาติของนาคนี่แหละ
แต่งเป็นเงาะป่านี่แหละคุณจริงแล้วเป็นญาตินะคะ

สาวบางโพนั่นโก้จริง

สนุกสนานมากเลยสำหรับงานนี้นะครับ
เป็นสีสันด้วยนะคะผู้ที่พบเห็นก็ตื่นตาตื่นใจ
งานนี้ม้าก็เต้นไม่หยุดคนก็คึกคักไม่หยุดไม่แพ้ม้าเลยแหละ
ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาโปรยปลายมาแรงขนาดไหนแต่ก็
ขบวนหน้าก็ยังคงแห่กันไปแบบไม่มีหยุดหย่อนเลยนะคะ
นี่ค่ะเป็นสีสันการแห่นาคที่แปลกตาตื่นตาตื่นใจแล้วก็สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินมาก

ฉันอยากจะไปอยู่บนหลังม้า
เป็นรจนากับง้อป่าได้ไหม?